เห็นภาพแวบแรกตอนท้ายเบรกเมื่อกี้
สงสารสงสารคุณ ยาย โอ้ยตา ปูดเลย
หน้าตาปิดตาบวมปูดไปหมดเลย
แล้วยายบอกว่าโดนหลานทำร้าย
เอาฉี่มาเทราดหัวเอา อึ มาป้ายปากอีก โอ้ ย
แต่เรื่องนี้เราฟังจากคุณยายฝ่ายเดียวใช่ไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราต้องฟังทางญาติของคุณยายด้วย
เพราะว่าญาติของคุณยายให้ข้อมูลตรงข้ามกับคุณยายพอสมควรนะคะ

เขาอยู่ไหนเนี่ยเขาอยู่ไหนเนี่ยดูดู แล้วก็เอาเยี่ยวลาดหัวเอาขี้แม่บอก ครับโดน

ตกใจเลยสิดอมเจอแบบนี้ก็เลยต้องค่อยคุยค่อยถามกันว่ายาย

หลานเนี่ยยึดเอาบัตรคนจนไปบัตรผู้พิการไปหมดเลยเหรอ?

ก็นี่ไง สภาพยายเป็นแบบนี้คุณผู้ชม แล้วคนที่เขาใช้ ติ๊กต็อก อะนะ
โพสต์คลิปคุณยายเพราะว่าอะไรเขาเดินเข้ามาในตลาด
แล้วก็เห็นนั่นแหละว่าแบบคุณยายต้องการจะขอความช่วยเหลือ
เนื้อตัวยายสั่นไปหมดแล้วหน้าตายายเนี่ยเป็นรอยช้ำรอยเขียวบวมปูดแบบนี้ค่ะ
คุณยายบอกว่าคนที่ทำให้ยายเป็นแบบนี้เจ็บไปหมดเลย

เนี่ยเอาแบบเอาเยี่ยวมาราดที่เขาบอกเอาปัสสาวะมาราดหัวเอาอุจจาระมาป้ายปาก
ไล่ยายออกจากบ้านยายก็ไปแจ้งความไม่ได้
เพราะว่าหลานยึดทั้งอะไรนะบัตรประชาชนบัตรสวัสดิการ
บัตรผู้พิการอะไรไม่รู้ด้วย เอาไปหมดเลยก็เลยไปแจ้งความไม่ได้
ฟังแบบนี้แล้วยังไงล่ะเนี่ย
คือจุดนี้คุณผู้ชมที่ไปเจอคุณยาย
เป็นตลาดประตูผีหรือว่าตลาดเทศบาลห้าอำเภอเมืองนครราชศรีมา

ถามแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ครับคุณผู้ชม
แม่ค้าเนี่ยเล่าให้ฟังคุณยายคนนี้เขาชื่อยายมณฑานะ
อายุประมาณสักเจ็ดสิบแต่ก่อนอะจริงคุณยายมณฑาก็
เคยขายข้าวต้มมัดในตลาดแห่งนี้แหละ วันเสาร์ที่ผ่านมา พี่คนนี้ ค่ะ
พี่คนทางซ้ายนะแม่ค้าเห็นคุณยายเดินตัวสั่นเทิมมา
เข้ามาในตลาดก็เลยไปถามยายยายเป็นอะไรไปโดนใครทำร้ายมา
ยายเนี่ยอ้างว่าถูกหลานทำร้ายมาครับ
ถามใครก็บอกโดนหลานตีใครถามก็ว่าหลานตี
พี่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อถึงขนาดนั้นหรอกว่า
ถ้าโดนตีขนาดนั้นน่ะ พี่ก็บอกว่ามันก็เกินเกินคนแล้วนะมันไม่ใช่คนแล้วนะ
แต่ว่าต้องถามยายอีกทีนึงว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
นี่ไงจริงเราก็อยากไปถามยายนะอยากให้ยายเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ปรากฏว่ายายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลคือยายไม่สะดวกให้ข้อมูล
ทีนี้คุณผู้ชมไปเจอญาติของคุณยาย
ญาติของคุณยายเนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะบอกแบบนี้สิ่งที่ยายพูด ไม่เป็นความจริงเลย ฮะโอ้โห

อ้าวแล้วที่ยายบอกว่าโดนหลานแท้ทำร้ายอะคะ

ไม่มีใครทำร้ายยายอย่างที่บอกเลยคืออย่างนี้ที่เห็นสภาพยายเป็นแบบนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะนะคุณยายแกป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็มีความดันอะ
แล้วหลังจากนั้นนะ ญาติบอกนะคุณยายจะแสดงอาการแบบเหมือนกับอาการเรียกร้องความสนใจคุณผู้ชม
แล้วหน้าที่พี่เบิร์ตถามว่าถ้าเกิดหลานไม่ได้ทำร้ายแล้วหน้าทำไมบวม

คือญาติบอกแบบนี้ค่ะว่าคุณยายน่ะ
กินยากินยาสลายริ่มเลือดคุณผู้ชม
แล้วยังไงเกี่ยวอะไรกับหน้าปูดใช่ไหม
ที่กินยาสลายริ่มเลือดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
เวลาที่ยายเดินไปเกิดไปชนอะไรนิดอะไรหน่อย

ใช่เหรอ รอยแบบ นี้ใช่เดินชนเหรอมัน ห้อเลือดอย่างนี้
งั้นแปลว่าคือหน้ายายนี่คือต้องหม่งไปกับกำแพง
หม่งไปกับประตูเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะอืม
อันนี้คือในฝั่งที่ญาติของคุณยายออกมาชี้แจง
แล้วก็บอกว่าให้ข้อมูลคือตรงข้ามกับยายเลยนะ

เดี๋ยวน่าจะได้ตรวจร่างกายว่าไอ้แผลพวกนี้ที่ใบหน้าบวมปูดมันเกิดจากอะไรนะ
ไม่ต้องไปถามใครไกลหมอนี่แหละบอกได้พี่เบิร์ต
หน้าแบบนี้คือกินยาสลายริ่มเลือดมาแล้วไปเดินชนอะไรมา
ถึงทำให้บวมปูดแบบนี้หรือเปล่า ครับ